เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกหนึ่งชนิดนะครับ
โอ้โหสัตว์ชนิดนี้เขาบอกว่าเป็นสัตว์ที่

ให้ทำอะไรก็ทำเป็นสัตว์ที่เชื่องและแสนรู้ที่สุดในโลก จริง มันก็คือ อืมจริงเหรอ อะไรอะ
เพราะว่ามันกราฟกราฟกราฟกราฟกราฟสั่งให้ทำอะไรก็กราฟกราฟกราฟกราฟกราฟกราฟกราฟไม่เชื่อไปดูไปดูไปดูไปดูได้เลยมีภาพให้ดู